ผู้มาก่อนการคือคุณชูวิทย์กระมวลวิสิต

รัฐบาลชุดใหม่เนี่ยจะมีสสสามร้อยสิบห้าคน
แล้วชื่อคนเป็นนายกเนี่ยเข้าสภาปุ๊บนะ
สวโหวตให้หมดเลย เออแล้วใครอะคุณผู้ชมมาดูกันหน่อยครับ เออ
เมื่อคืนที่ผ่านมาฮะคุณชูวิทย์กระมวลวิสิตนะครับ
มีการโพสต์เฟซบุ๊คจู่หัวแบบนี้
เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเนี่ยนะจะมีการประชุมแปดพัก
และคาดว่าเพื่อไทยเนี่ยอาจจะโยนให้ก้าวไกลเนี่ย
เป็นฝ่ายที่ต้องยอมตกลงถอย
เป็นฝ่ายที่ต้องถอยด้วยตัวเองออกไป
คือการให้ก้าวไกลยอมโหวตให้เพื่อไทยทั้งที่ต้องไปเป็นฝ่ายค้าน
พร้อมกับพักของสองลุงนะฮะเพราะว่าวิธีการนี้ไม่สำเร็จ
เนื่องจากว่าไม่ได้การตอบรับจากการเจรจาที่ฮ่องกงครั้งที่ผ่านมาจำได้ใช่ไหมครับ ล่าสุด
หากแต่ว่าล่าสุดเนี่ยมันมีการเจรจานอกรอบนะฮะคุณชูวิทย์ใช้คำว่าใต้ดินนะก็คือนอกรอบ
จัดสูตรรัฐบาลประกอบไปด้วยมีใครบ้างเพื่อไทยครับภูมิใจไทย
พลังประชามรัฐรวมไทยสร้างชาติชาติไทยพัฒนาประชาชาติแล้วก็พรรคเล็กๆรวมกันได้สามร้อยสิบห้าเสียง
คุณชุวิตย้ำว่ามันเป็นสูตรที่มีลุงไม่มีเรานะฮะเช่นตอนที่ก้าวไกลหาเสียงเหมือนกันเลย
แต่เป็นการย้อนสอนกลับไปที่ว่ามีลุงไม่มีเราเพราะก้าวไกลนั่นแหละก็ไปเป็นฝ่ายค้านด้วย
แต่ฝ่ายลุงเนี่ยอาจจะไปอยู่ในฝากฝั่งของรัฐบาลแทนและเพื่อไทยอาจจะกระโดดข้ามขั้วนะครับ
อย่างไรก็ตามคุณชุวิตวิเคราะห์แบบนี้เกมนี้นะปิดเร็วเลยนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวหลังวันหยุดยาว
จะเห็นกลับมาจะปิดเร็วซึ่งเป็นไปได้ว่าสี่สิงหาคมนี้อาจจะมีการประชุม
สภาเพื่อชิงโหวตนายกเลยคนตัวสูงสูงอะจะมีการเสนอชื่อคนตัวสูงสูงอะ
แล้วเดี๋ยวสวจะโหวตให้เต็มสภารวมได้สุดท้ายเกินห้าร้อยเสียงด้วยซ้ำไป
คงเดาไม่ยากว่าใครสูงนะ ก็เป็นชื่อแคนดิเดตอยู่แล้วนะครับ
คุณชูวิทย์เชื่อแบบนั้นมีลุงไม่มีเราปิดสวิตช์ก้าวไกล
แต่คนคนนี้ไม่เชื่อไม่เชื่อว่าก้าวไกลจะไปเป็นฝ่ายค้านเพราะว่าโดนผลัก
คนนี้เชื่อว่ายังไงยังไงทั้งแปดพรรคก็จะจับมือกันเหนียวแน่น อ๋อ
คนนี้คือใครนี่ค่ะ คุณวิโรธ
ถูกต้องค่ะคุณวิโรธลักษณะอดีศรสสบัญชีรายชื่อก้าวไกลเนี่ยแหละ
คุณวิโรธยืนยันด้วยนะว่าผมยังคงเชื่อใจพักเพื่อไทย
คุณผู้ชมเชื่อไหมแล้วก็เชื่อใจทั้งแปดพักร่วม
ไม่เคยเชื่อข่าวลืออะไรเลยแจกแจงข่าวลือต่างเป็นข้อด้วยนะ
หนึ่งเลยข่าวลือที่ว่าเพื่อไทยจะดีดก้าวไกลไปเป็นฝ่ายค้าน
จะไปร่วมกับไทยสร้างชาติกับพลังประชารัฐ
จะจัดตั้งรัฐบาลพรรคเพื่อไทยให้สวยอมโหวตให้
แล้วก็บอกว่าเนี่ยคือการปิดสวิตช์สวเรื่องนี้คุณวิโรธบอกว่า
ผมไม่เชื่อผมไม่เชื่อเพราะว่าเนี่ยมันไม่ใช่การปิดสวิตช์สว.
แต่มันเป็นการยอมจำนวนต่อสวแล้วก็รวมหัวกัน
ล้มผลการเลือกตั้งปิดสวิตช์ก้าวไกลไอ้ข่าวลือเนี้ย
มันไม่มีทางเป็นไปได้เลยครับเพราะว่านอกจากรัฐบาลที่จัดตั้งขึ้น
จะเป็นรัฐบาลเสียงปริ่มน้ำแล้วเนี่ยการที่พรรคเพื่อไทยจะไปจับมือกับประชาธิปัตย์
โอ้โหเป็นอะไรที่อธิบายต่อวีรชนคนเสื้อแดง
เป็นกลุ่มผู้สนับสนุนสำคัญได้ยากมากเลยนะ
ส่วนข่าวลือที่บอกว่าเพื่อไทยจะดีดก้าวไกลไปเป็นฝ่ายค้าน
แล้วก็ดึงภูมิใจไทยมาใช่ไหมดึงรวมไทยสร้างชาติ
ดึงพลังประชารัฐมาร่วมรัฐบาล คุณวิโรจน์บอกแบบนี้
ต่อให้พลเอกประยุทธ์แล้วก็พลเอกประวิทย์จะลาออก
จะอ้างว่านะต่อให้คือมันไม่เกิดขึ้นจริงอะ
ต่อให้พลเอกประวิทย์จะลาออกจากจากพรรคไปแล้วก็อ้างว่าลุงไม่อยู่
แล้วร่วมรัฐบาลกันได้ข้ออ้างแบบนี้คนรับไม่ได้หรอก
อันนี้คือในมุมคุณวิโรธนะแล้วก็ข่าวลือที่บอกว่าการโหวตนายก
สี่สิงหาจะเป็นการสลายขั้วแปดพรรคแล้วขอให้โหวตนายกก่อน
อันนี้มันก็ยิ่งไม่มีทางเป็นไปได้เลยสรุปคือคุณวิโรจน์ไม่ได้สนใจข่าวลือ
และยังเชื่อใจยังไว้ใจทั้งแปดพักร่วม
คุณวิโรธบอกด้วยนะบอกว่าต่อให้สุดท้ายนะผมจะโดนหลอก
จะโดนหักหลังจะโดนมองว่าโง่จะโดนแย่งชิงจะโดนหลอก
เอาทุกสิ่งทุกอย่างไปผมก็ไม่รู้สึกเสียใจ
เพราะว่าสิ่งที่แย่งชิงจากผมไปไม่ได้เลยคือความซื่อตรงแล้วก็เกียรติภูมิ
ที่เวลาผมจะเดินไปไหนก็จะสามารถเดินคอตั้งหลังตรง
กล้าสู้หน้ากับผู้คนได้ ต่อให้สุดท้ายภารกิจมันต้องล้มเหลว อืม
เพราะว่าโดนทรยศหักหลังจริงนะมันยังดีกว่าการที่ล้มเหลว
เพราะความระแวงและความไม่เชื่อใจกันระหว่างภายในทีม
เห็นไหมอ่านโพสต์มาทั้งหมดที่คุณวิโรธร่ายยาวมาแบบนี้เพื่อ
ขีดเส้นใต้สองเส้นตัวหนาๆแล้วเอาไฮไลท์ด้วยว่า ครับ
ผมยังเชื่อมั่นในแปดพรรคร่วมเหมือนเดิมและไม่เชื่อข่าวลือค่ะ ครับ